เทคโนโลยีที่นำมาช่วยสนับสนุนในการค้นหาทั้ง สิบสาม ชีวิตนั้นก็คือ
ก็นำมาโพสต์เอาไว้ให้เห็นเป็นตัวอย่างนะคะ
ว่าเครื่องนี้จะสามารถสแกนให้เห็นภายในถ้ำ
แล้วก็ภายในสิ่งเกาะสร้างได้อย่างชัดเจนเลย
โดยอุปกรณ์นี้ค่ะส่งถึงในพื้นที่แล้ว
ทุกฝ่ายกำลังติดตั้งอุปกรณ์
แล้วก็อยู่ระหว่างรอว่าจะใช้ในการช่วยเหลือคนในถ้ำทั้งสิบสามคนนั้นอย่างไรนะคะ
โดยเครื่องนี้เนี่ยอาจจะเห็นในภาพยนตร์หรือเห็นในการใช้ในลักษณะงานอื่น
แต่ว่างานนี้นะคะถูกนำมาใช้ในการค้นหาทั้งสิบสามคนนี้ด้วยนะคะ
เห็นสิ่งปลูกสร้างเห็นสิ่งที่มันปิดบังเราอยู่ได้เลย
โดยถ้าหากว่ามีความร้อนหรือว่ามีอุณหภูมิสูงเนี่ยสีจะเป็นสีส้มสีแดง

ถ้าสมมุติมนุษย์มีความร้อนอยู่
มันก็จะเป็นรูปร่างที่เป็นมนุษย์ขึ้นมาเลยใช่
ค่ะเห็นเป็นโครงร่างอย่างชัดเจนเลยเหมือนกัน
หรือว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างอื่นใด
อะไรก็ตามที่มีอุณหภูมิมีความร้อนสูง
ก็จะเห็นแสงที่แตกต่างเห็นสีที่ต่างกัน

ก็จะสามารถคาดเดาได้ว่านี่น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตไหม
จะเป็นผู้รอดชีวิตอยู่ภายในหรือไม่ด้วยนะคะ
แต่นอกจากอุปกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากเอกชนแล้ว
ทางหน่วยงานของภาครัฐจากต่างประเทศอย่างออสเตรเลีย
เช่นเดียวกันเรียกว่าทุกภาคส่วนทุกฝ่าย

ระดมกำลังให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความช่วยเหลือครั้งนี้อย่างเต็มที่เลยนะคะ
ค่ะสำหรับแผนปฏิบัติงานในวันนี้นะคะ
ก็นอกจากจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเทคโนโลยี
ซึ่งจะนำเข้ามาช่วยในการค้นหาทั้งสิบสามชีวิตแล้ว
การเตรียมความพร้อมแบบฉุกเฉินในกรณีที่พบทั้ง สิบสาม คนแล้ว
และจะต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
หรือรีบนำตัวออกมากลับบ้านต่างเนี่ยนะคะ

โดยสำนักงานทางหลวงชนบทที่ สิบเจ็ด เชียงราย
และแขวงทางหลวงชนบทเชียงรายนำรถบรรทุกขนหินวัสดุหินคลุก
พร้อมเจ้าหน้าที่ไปปรับปรุงพื้นที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำและถนนทางเข้าถ้ำ
เพื่อให้คณะที่เดินทางเข้ามาให้ความช่วยเหลือเดินทางได้อย่างสะดวกปลอดภัย
รวมทั้งสนับสนุนรถขุดดินขนาดเล็ก
เข้ามาช่วยในการขุดร่องน้ำเพื่อให้ระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยนะคะ
นายเสริมสกุลคล้ายแก้วผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเปิดเผยแบบนี้ค่ะ
บอกว่าภารกิจหลักในการสนับสนุนไฟฟ้าส่องสว่างการช่วยเหลือ
สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ส่วนภารกิจเสริมทั้งการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับเครื่องสูบน้ำ
หรืองานสนับสนุนหลังจากการเจาะเพดานถ้ำ
หรือมีการประชุมเพื่อปรับวิธีการสูบน้ำในถ้ำ
หลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง

ก็จะขออภัยนะคะกรฟภก็จะเตรียมงานในการสนับสนุนด้วยเช่นกัน
ขณะเรื่องของการโทรคมนาคม
กำลังเชื่อมสายไฟเบอร์ออปติก
ให้สามารถนำอินเตอร์เน็ตไปสนับสนุนทีมช่วยเหลือในถ้ำหลวง
โดยสามารถได้ระยะทางสูงสุดนะคะ สี่พัน เมตร ก็คือ สี่ กิโลเมตร
ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอความร่วมมือเข้ามาค่ะ
ทุกหน่วยงานให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ